เพราะว่าที่ภาคใต้อย่างพัทธลุงเนี่ยนะคะ

เข้ามาท่วมที่ตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหรานะคะ
ชาวบ้านบอกว่าน้ำมันมาเร็วมาก
เก็บข้าวของหนีน้ำไม่ทันเลยนะคะ
เพราะว่าฝนตกต่อเนื่องในเขตอำเภอริมเทือกเขาบรรทัศน์
โซนอำเภอตะโหมดอำเภอป่าบอนอำเภอกงหราอำเภอศรีนครินทร์
แล้วก็อำเภอศรีบรรพฤษรวมถึงอำเภอป่าพยอม
ก็เกิดน้ำป่าไหลหลากมาจากเทือกเขาบรรทัศน์

ชาวบ้านที่อยู่บ้านคลองเฉลิมในอำเภอกงหรากว่า สี่สิบ ครอบครัว

น้ำมากลางดึกมาเร็วมาก
ยังไม่ทันจะขนของเตรียมหนีน้ำเลยนะคะ
อย่างบ้านของนางคล่องเกื้อคลัง

บอกโอ้ยหนูน้ำมาเร็วเหลือเกิน

จมอยู่ในน้ำได้รับความเสียหาย

เพราะว่าในสวนน้ำมันท่วมสูงจริง
สูงประมาณแปดสิบเซนนะคะ
ก็ต้องรอให้น้ำลดลงก่อนกว่าจะกลับมาได้
ส่วนสถานการณ์ฝนในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง

ก็ยังคงมีฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่อง

คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะคะ

พัทธลุงสภาพอากาศฟ้าฝนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง

กรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานสภาพอากาศ

ยังคงมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ในระยะนี้

ระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิต
ส่วนภาคใต้มีปริมาณฝนลดลงนะครับ

แล้วก็ทั้งทะเลในอ่าวไทยและอันดามันคลื่นลมแรง
ดังนั้นต้องระมัดระวังในการเดินเรือ
รับฟังคำเตือนเรื่องสภาพอากาศจากกรมอุตุ

กับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันเป็นประจำนะครับ